หน้าจอทีวีฮะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นเป็นเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้น

กลายเป็นเรื่องที่สังคมต้องพูดถึงแล้วเพราะว่าลูกชายลูกสาว
พี่เสือกับน้องกวางเดินทางมาที่ศาลมาขอความคุ้มครองจากศาล
สารท่านจะทำยังไงก็ได้ให้ลูกสองคนเนี่ยห่างจากแม่
แปลใหม่แม่ทำยังไงก็ได้ให้แม่ไปห่างพวกผมไว้
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แม่มาใกล้พวกผมมากจนเกินไป

เป็นเหตุการณ์ที่เราจะไม่เคยรู้มาก่อน
จริงเราก็รู้ว่าบ้านของพี่เสกเนี่ยอาจจะมีข้อพิพาทกัน
คือคนดังข่าวเยอะ อยู่หลายเรื่องหลายราวอยู่แล้ว
แต่เหตุการณ์นี้เมื่อวานนี้ร้อนจริงฮะ
พี่เสือเศรษฐการกับน้องกวาง
ก็คือลูกสาวและลูกชายของพี่เสกโลโซกับพี่การวิพากรนะฮะ
เดินทางมายังศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
มาขอให้ศาลท่านทำการคุ้มครอง
คุ้มครองสวัสดิภาพของทั้งสองคนจากแม่
ขออะไรยื่นไปหกข้อด้วยกันคือหนึ่ง
อย่าให้แม่เข้ามาใกล้เกินห้าเมตร
อย่าให้แม่เข้ามาใกล้เกินห้าเมตร

ข่มขู่คุกคามหรือด่าทอให้เกิดความกลัว
ห้ามโพสต์ประจานและใส่ร้ายผ่านสื่อทุกชนิด
ห้ามให้บุคคลใดมาติดตามดูพฤติกรรม

บอกสารช่วยสั่งแม่ไปหาหมอทีฮะ

ยอมรับเลยมองหน้ามองตากันรู้ใจกัน
รู้เลยว่าแม่ไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่นะครับ
แต่นี่คือกระบวนการแก้ไข
ปัญหาภายในครอบครัวของพี่เสือกับน้องกวาง

หมักหมมมาอย่างยาวนานเกินไปแล้ว

อยากจะชี้

คือคุณพ่อไม่ได้ใช้เลยครับ ก็คือคุณแม่เป็นคนโพสต์

คุยกันโอเคปกติครับ แต่ที่เหตุผลที่วันนี้มาให้
ศาลคุ้มครองตัวเรานี่คือความรู้สึกว่าอยู่ที่บ้านเราไม่ปลอดภัยหรือยังไง คือไม่ปลอดภัยในแง่ไหนครับคุณแม่มีทีท่าว่าจะทำร้ายเราหรือเปล่า ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือก็ไม่ปฏิเสธครับผมไปอยู่ในนั้นผมรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
แต่ว่าผมก็อยากจะอยากจะหาวิธีที่ออกมาได้ยังไงที่ออกมาได้จริงอะไรแบบนี้ครับ
คือไม่รู้ว่ามันรู้สึกหนักใจครับ
จริงเสือได้มีการคุยปัญหานี้ในครอบครัวกันเองด้วยก่อนไหมครับผม
คุยครับเรื่องปัญหาครอบครัวนี่ผมก็คุยคุยด้วย
แต่ว่าคือ มันก็ รู้สึกว่ามันไม่ซอฟต์ลงไม่เบาลง อะไรแบบนี้ครับ
ผมว่ามันคุยกันยากมันคุยกันยากจริงแล้วก็ คือคุยกันเท่าไหร่มันก็มีมีไฟเข้ามาตลอดอะไร
ผมก็รู้สึกว่าเรามองไม่ตรงกัน
ตอนแรกที่พี่เสือพูดอะก็คือมีคนถามเรื่องเพจของพี่เสกโลโซ พี่เสกโลโซ ค่ะ
ตอบทุกเม้นต์มีข้อมูลต่างอัปเดตตลอด
โลโซอะแต่แม่การ ไปตอบไปคือแต่ใช้เพจนี้ก็เหมือน แต่คุณการไปตอบ

รัฐมนตรีไม่มีเวลามาตอบเรื่องนี้หรอก
อีกเรื่องหนึ่งคือแม้จะทั้งมาที่ศาลแล้ว
แต่ยังยืนกรานว่ารักแม่การอยู่เหมือนเดิมฮะ
ส่วนข้างของพี่เสือคือน้องดรีม
น้องดรีมแฟนพี่เสือใช่ไหมก็เรียกว่าลูกสะพ้ายบ้านนี้
น้องดีมบอกนี่สิ่งที่แม่การกล่าวหามันแรงมากเลยนะ
แรงขนาดไหนคือมีการพูดถึงบ่นผ่านโซเชียล

บุ๊กแบงค์หายบัตรเครดิตเงินสดเงินสกุลต่าง

ประหนึ่งว่าน้องดรีมเป็นคนทำ

ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักคันนายาวไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่ตอนนี้พอลูกและลูกสะพ้ายออกมาสู้แบบนี้
เหมือนจะรู้สึกตัวเองว่าไม่ปลอดภัยแล้ว

ขณะที่แม่การแม่การหลังจากที่พี่เสือน้องกวางเดินทางมาที่ศาล
แม่กวางรัวเลยฮะรัวโพสต์ไอจีรัวเลย

เป็นภาพสีดำซ้ายมืออันนี้เหรอใช่ใช่
ภาพสีดำพร้อมกับแคปชั่นความในใจแม่

แล้วคุณแม่กายก็ยอมรับว่าเลี้ยงลูกผิดมาตลอด
บอกถึงใครโพสต์โซเชียลมีเดียแต่บอกผ่านถึงลูก
บาปกรรมนี้ที่ทำเนี่ย ที่ไปศาลเนี่ย
บาปกรรมนี้ใหญ่หลวงการทำร้ายบุพการีไม่ว่าจะทางไหน
บาปหนัก พี่การพี่การพูดเองฮะพี่การโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดีย
เมื่อประมาณสักตีหนึ่งตีหนึ่งกว่ายังโพสต์อยู่เลยเหรอ ค่ะ
ไม่หลับเหรอยังโพสต์อยู่เพราะมันนอนไม่หลับหรอกเรื่องแบบนี้
ตีหนึ่งกว่าบอกให้ทั้งสองเนี่ยไปหาหมอ
ลูกบอกให้แม่หาหมอแม่บอกไปหาหมอแต่ไปพร้อมกัน
ไปหาหมอพร้อมกันแล้วมาดูกันใครบ้ากันแน่
เหมือนประหนึ่งลูกยื่นหนึ่งในหกข้อบอกให้แม่ไปหา
เพราะเชื่อว่าแม่มีอาการแม่ก็เลยบอกงั้นไปพร้อมกันเลย
ไปที่โรงพยาบาลไหนก็ได้และตอนนี้จัดจัดท้ายนะฮะ
ท้ายโพสต์ใหม่จะจัดการขั้นเด็ดขาด
ทั้งสามคนอ้าวลูกสองคนเอาสะพ้ายด้วยสะพ้ายด้วยฮะ
จะจัดการขั้นเด็ดขาดกับทั้งสามคนพวกที่หวังเงิน
จะไม่สนใจใครอีกแล้ว แล้ววันนี้ ยี่สิบเก้า แกโพสต์เมื่อวานนะฮะ
ช่วงรอยต่อบอกว่า ยี่สิบเก้า เนี่ยพี่การ จะไปโรงพยาบาลสมเด็จนะฮะ
จะไปโรงพยาบาลสมเด็จอยากให้ลูกทั้งสองคนเนี่ย
มาตรวจด้วยกันและให้เอาเงินสามสิบล้านมาคืน
ก่อนที่จะไปแจ้งความจับลูกตัวเอง
นี่คือความร้อนแรงที่เกิดขึ้นภายในบ้านของพี่เสกโลโซ

ใครจะคาดคิดว่าลูกชายลูกสาวจะฟ้องศาล
ขอให้ศาลทำยังไงก็ได้ปกป้องคุ้มครองให้อยู่ห่างแม่
อย่าให้แม่มาใกล้เกินห้าเมตร

ณีอื่นผมไม่อินเท่าไหร่นะแต่กรณีนี้